คืบหน้ากรณีที่โจรขึ้นบ้านพี่เอชายามิดชัยกันหน่อยนะคะ
คือก่อนหน้านี้พี่เอออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กแล้วแหละ
ออกมาเตือนโจรว่าก่อนที่จะขึ้นบ้านคิดให้ดีนะ

ที่บ้านเนี่ยโอ้โหมีทั้งอะไรนะหมา
มีกล่องแดงด้วยมีกล้องวงจรปิดด้วย
อย่างในการที่จะป้องกันโจรขึ้นบ้านนะคะคุณผู้ชม

ตำรวจเขาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อย
เพิ่มความมั่นใจบริเวณหน้าบ้านของพี่เอ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เข้าตรวจสอบและพูดคุยกับพี่เอไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่ทางพี่เอไม่ต้องการแจ้งความแต่อย่างใดนะคะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตู้แดงมาติดตั้ง
พร้อมกับได้แนะนำให้ทำการปรับภูมิทัศน์บริเวณข้างบ้าน
ให้สังเกตได้ง่ายและทำรั้วป้องกัน
และกำชับให้ตำรวจสายตรวจเพิ่มความเข้มในการออกตรวจตาดูแลบ้านเรือนของประชาชน
เพื่อเพิ่มความอุ่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่
เป็นการสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการสอดส่องดูแลและเป็นการป้องปรามอาทยากรรมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่
ให้ประชาชนอยู่อาศัยด้วยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินต่อไปนะคะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่จริงแล้วเราในฐานะประชาชนนะคะเวลาที่อยู่ที่บ้านเองสิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรกเลย
คือต้องล็อกประตูบ้านตรวจเช็คอุปกรณ์ข้าวของอะไรให้ดีที่สุดนะคะ
แล้วก็เลี้ยงหมาไว้หน่อยถ้าเกิดว่าใครอยู่คนเดียวเลี้ยงหมานี่ช่วยได้นะ

หลายตัวแล้วหมาพี่เอดุมากนะแล้วที่โจรออกไปเนี่ยเป็นเพราะหมาวิ่ง

เปิดกรงหมาแล้วหมาวิ่งไล่โจรก็เลยหนีออกไป
พี่เอก็เลยบอกว่าไม่อยากให้มีแบบนี้เพราะว่าไม่อยากให้มีคนมาตายที่บ้าน
เพราะว่าภรรยาพี่เอเนี่ยกลัว
ใช่คือแถวนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาถ้าเกิดว่ามีคนตายเนี่ยมันน่ากลัว
เพราะว่าถนนหนทางอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
เอาล่ะพี่เอบอกว่าให้แชร์คลิปที่พี่เอเนี่ยไลฟ์ออกไปจนถึงโจร
ดิฉันเชื่อนะว่าตอนนี้โจรรู้แล้วเห็นแล้วล่ะแล้วก็ไม่กล้าแล้วล่ะ
เห็นไหมพี่เอไม่ได้แจ้งความนะเพราะฉะนั้นกลับตัวกลับใจซะดีนะคะ